มาถึงช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรที่มันเผื่อจะมีโชคลาภกันหน่อยดีกว่า
เฮ้ยไปดูเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็คุณตำรวจ
ไล่จับไล่จับไล่จับ
แต่ว่าไม่ได้จับผู้ร้ายแต่ว่าเป็นเจ้าตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง

โดยตำรวจกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่แหละ

ของชาวบ้านที่บ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่

อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์

เสร็จปั๊บชาวบ้านก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่

พอเห็นเจ้าหน้าที่มันก็ตกใจ

เจ้าของบ้านเขาก็ไม่รู้หรอกตอนแรก
แต่เดินไปเดินมาเจออ้าว

ขอมาหลบคุณตำรวจเจ้าหน้าที่หน่อย อื

ก็คุยคงจะคุยกันสอบถามเจ้าตัวเงินตัวทองอยู่พักหนึ่งค่ะ
แล้วสุดท้ายก็อันเชิญคุณตำรวจนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยไปจับทีไปเคลียร์หน่อย
แต่เจ้าพี่ตัวเงินตัวทองตัวนี้เขาก็ไม่ได้ดุร้ายแต่อย่างใด
พอเจอทางเจ้าหน้าที่มาก็พร้อมที่จะยอมจับแต่โดยดี

ไม่ใช่งูค่ะไม่ใช่หมาด้วย
ก็โดนจับไปแบบนี้แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็จับเอาไป
เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนั่นเอง
พอถูกจับแล้วนะก็จะทำหน้าแบบนี้นะคะ

มัดมัดมัดแล้วก็บอกว่าจ้า
อันนี้คือเขาทำตามขั้นตอนเลยนะครับในการจับคนร้ายก็คือ
เอามือไขว้หลังแบบนี้ ใช่ครับ อ๋อต้องกดลงกับพื้นก่อน แล้วก็เอามือไขว้หลัง
คุณมี สิทธิ์ที่จะพูดแต่ทุก คำพูดจะใช้ในชั้นศาล ล็อกคอด้วย ค่ะ
แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะเรียกทนายแต่ถ้าเราแต่ถ้าคุณหาทนายไม่ได้

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับอย่างที่ชาวบ้านเขาเชื่อกัน
เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณแล้วว่าถ้า ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านแบบนี้ เขา จะให้โชคให้ลาภ ว่า ยังไงยัง ไง นั่น
ทีนี้พอข่าวแพร่สะพัดออกไปโอ้ชาวบ้านเท่านั้นเข้ามากันเต็มเลย
มา ดู รถ ทะเบียนรถเก้าเจ็ดสี่เจ็ดรถบ้านหลังนี้ มา ทำอะไร บ้าง
แต่ว่ารถที่ขนเจ้าตัวเงินตัวทองไปทะเบียนอะไร

แล้วก็ทะเบียนบ้านของเจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งเลข

บอกแล้วนะ เอาทะเบียนรถจำไม่ได้แล้วลืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมเล่าไปก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ได้โชคได้ลาบร่ำรวยกันไปขอให้โชคดีนะคะ